สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมชัยรัตน์ถมยานะครับ
ติดตามประเด็นร้อนรอบวันในแบบเจาะลึกทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ
ที่จะทำให้ไม่พลาดข่าวสำคัญของวันในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์

คุณผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็น
หน้าจอไทยรัฐทีวีได้
ในวันนี้นะครับนายมีชัยฤชุพันธ์
ประธานกรรมการร่างรัฐมนุนหรือว่ากรท.
ก็ได้ปฏิเสธที่จะเข้าร่วมการประชุมกับแม่น้ำห้าสายนะครับ
โดยบอกว่าไม่ต้องการให้เกิด
ข้อผูกมัดต่อกรรมการร่างรัฐมนูล
ว่าให้เลือกกันเองใน ยี่สิบ สาขาอาชีพ
ทำกลางการตั้งข้อสังเกตนะครับว่า
มีปมขัดแย้งในเรื่องที่มาของสว

ขณะที่นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ก็ได้กล่าวถึงการประชุมแม่น้ำห้าสาย
แต่สุดท้ายไม่มีตัวแทนของกรทเข้าร่วมว่า
มีวาระสองเรื่องใหญ่ก็คือติดตามงานที่แต่ละฝ่ายทำไปแล้ว
และการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว

ในประเด็นที่เกี่ยวกับการออกเสียงทำประชามติ
ที่ใช้เวลาพูดคุยกันนานพอสมควร
รวมไปถึงการรณรงค์การทำประชามติ

ซึ่งเป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีเป็นห่วง
และเร่งรัดการปฏิบัติงานต่างๆ

ไม่ได้นำข้อเสนอให้มีสวสัญหา

เพราะว่าเป็นเพียงข้อเสนอส่วนบุคคลเท่านั้น

เลยไม่ได้ส่งตัวแทนเข้าร่วม

แต่ว่าไม่เคยไม่มีการออกหนังสือเชิญใครเป็นทางการทั้งนั้น
ส่วนใหญ่กระทันหันแล้วส่งไลน์ไป

ท่านจะส่งคนมา มาแทนได้ไหม

ตัวกรทเองเนี่ยเขาต้องอยู่ประชุมของเขาแล้วล่ะ

เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นการพูดถึงเรื่องการลงประชามติ

จะเสร็จ ยี่สิบเก้า มีนานี้
ซึ่งก็แตกต่างจากนายมีชัยฤชุพันธ์
ที่ระบุเหตุผลที่ไม่เข้าร่วมประชุมนะครับว่า
เนื่องจากไม่ต้องการให้มีข้อผูกมัดกรท

แต่หากที่ประชุมมีมติที่ต้องการให้เพิ่มเติม

ก็สามารถส่งความเห็นมายังกรทได้

เพราะได้พิจารณาอย่างดีที่สุดแล้ว

เสร็จก่อนวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้
ขณะที่เวทีเสวนารัฐธรรมนูญฉบับใหม่

ที่จัดโดยขบวนผู้หญิงปฏิรูปประเทศไทย
เสนอทางออกนะครับว่าหากประชาชนไม่เห็นชอบ

ก็ให้นำรัฐมนูลปี สี่สิบ หรือว่าปี ห้าสิบ
มาปรับปรุงแล้วก็ให้เลือกตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูล
เพื่อมาจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับปรองดอง

พร้อมเห็นว่าหากเนื้อหาในร่างรัฐมนูล
กระทบสัดส่วนผู้หญิงในการมีส่วนร่วมการเมือง
ก็พร้อมที่จะโหวตไม่รับรัฐมนูลนี้ครับ